อีกเรื่องหนึ่งนะครับทางด้านของสถานีตำรวจภูทรเขาสวนกวาง
ก็ถูกโจมตีเรื่องหนึ่ง
บอกว่ามีการจัดงานเลี้ยงจัดโต๊ะเจนฉลองกันหรือเปล่า
หลังจากที่สามารถคลี่คลายคดีใหญ่คดีนี้ได้นะครับ
แล้วมาจัดกันตอนนี้ทำไมจัดเพื่ออะไรนะครับ
ตอนนี้ทางภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรเขาสวนกวาง
ได้ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้นะครับ
กรณีที่มีสื่อออนไลน์ได้เสนอข่าวออกไปนะครับ

สั่งเลยอาหารเลี้ยงฉลองให้กำลังใจกำลังพล

จนสามารถปิดคดีได้ภายใน สิบสอง วัน
ส่งผลให้เกิดความเข้าใจผิดในวงกว้าง
หลังจากที่มีสื่อสังคมออนไลน์เขาเผยแพร่ข่าวนี้ออกไปนะครับ

ตรวจสอบเรื่องนี้สอบถามไปยังพันธ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรเขาสวนกวาง
ได้รับการยืนยันว่ากระแสข่าวดังกล่าวไม่เป็นเรื่องจริง
จากคดีดังกล่าวยังต้องทำการสอบสวนอีกตั้งหลายประเด็น
โอ้โหยังเหลืองานภาระยังต้องอีกเยอะเลยนะฮ

ใช่ครับและผู้ต้องหาทั้งหมดก็อยู่ระหว่างขั้นตอนการฝากขังเท่านั้นเองนะครับ
พร้อมยอมรับว่าเมื่อวานนี้ได้มีการกินข้าวกับผู้ใต้บังคับบัญชาจริง
แต่ว่ากินเพราะอะไรไม่ได้ฉลองเรื่องนี้ไม่ใช่ฉลองคดีนี้นะครับ
ได้มีกินข้าวกันเนื่องจากมีตำรวจบางส่วนเสร็จสิ้นภารกิจประกวดการฝึกยุทธวิธีตำรวจเนี่ยที่เห็นเนี่ย
ชนะเรื่องนี้มาไม่ได้เกี่ยวกับคดี
ใช่ฮะเขาเสร็จภารกิจกันมาก็มาทานข้าวกันหน่อยไหม
ตามโครงการครัวโรงพัก ก็ทานกันตอนบ่ายสามนะซึ่งมีการประกอบอาหารร่วมกันมื้อกลางวันทุกวันเป็นปกติอยู่แล้ว
เพียงแต่วันดังกล่าวกำลังพลเหน็ดเหนื่อยจากการฝึกไม่มีผู้ประกอบอาหาร จึงได้สั่งอาหารมารับประทานแทนนะครับ
และเมื่อทานเสร็จทุกคนก็ปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิม
พร้อมยืนยันว่าข่าวที่ออกมาคลาดเคลื่อนไม่เป็นความจริงอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ
บางกระแสเนี่ยแล้วก็มีการเติมมีการต่อกันไปถึงข้อวิพากษ์วิจารณ์บอกโอ้โหจัดโต๊ะจีนเลี้ยง

บ้างก็ว่าปิดโรงพักเลี้ยงอย่างนี้นะฮะแต่ว่าทางด้านผู้กำกับออกมาชี้แจงแล้วนะครับ